ต่างที่มันมีชื่อแปลกบางทีเราคิดว่าเฮ้ยเราอาจจะเคย
ได้ยินอะไรที่ว่าแปลกแล้วใช่ไหมแต่ดิฉันจะพาคุณบาง
คนเขาบอกว่าขับรถไปที่หมู่บ้านแห่งเนี้ยแทบจะไม่กล้า
ขับรถเข้าไปเลยนะเพราะชื่อของหมู่บ้านเนี่ยโอ้โห
ขนลุกขนพองจริงดิฉันไปเจอเรื่องนี้ก็เลยจะมาบอกต่อ
ติดตามกันเลยกับช่วงของส่องทั่วไทยไปกับใบตอง
ช่วยด้วย ช่วยด้วย เฮ้ยโอ้ย
คุณดูสิ มีป้ายอยู่หน้าหมู่บ้านว่าบ้านหนองผีหลอกอย่างนี้
เป็นคุณเนี่ยหลงเข้าไปคุณต้องรู้สึกยังไงคะ

ใครผ่านไปผ่านมาถ้าเกิดว่าคุณอาจจะไม่เคยไปแล้วไปเจอ
จะบอกว่ามันมีอยู่จริงนะ
นี่คือป้ายของหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลพลับพลาอำเภอโชคชัย
จังหวัดนครราชศรีมาคุณ
คนนอกพื้นที่มาเห็นก็ตั้งคำถามกันมากมายว่าเฮ้ย
ป้ายชื่อหมู่บ้านผีหลอกเนี่ยค่ะ

ผีจะหลอกเราจริงไหม

ขับรถเข้าไปได้ประมาณหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นคุณ

เจอเจอผู้ใหญ่บ้านเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้าน

ท่านบอกว่าถามว่ามีผีจริงไหม
สมัยก่อนสมัยบรรพบุรุษเนี่ยมีเรื่องเล่าขานกันมาว่า
มีผีอยู่จริง

แล้วก็อยู่ห่างจากหมู่บ้านตรงนี้ไม่ไกลด้วย
ว่าแต่ว่าชาวบ้านเนี่ยเขาเจอผีไหม

เอาอย่างนี้ไปฟังเสียงอดีตผู้ใหญ่บ้านเล่าให้ฟังดีกว่า
ทีนี้เขาว่าวันพระน่ะวันดี

ยินเสียงปี่เสียงคองอะไร
พวกประมาณนี้ครับเสียงพวกดนตรีไทยนะครับเขาเดินไปดูกันอะไรกันมันก็ไม่มีอะไร ก็จะ
ได้ยินเกือบเกือบทุกวันพระนะครับที่ที่ว่าคนเขาเล่าให้ฟังนะครับคนเฒ่าคนแก่ให้ฟังนะ เขาก็เลยเรียกน้องพี่หลอก อะต้องบอกอย่างนี้ว่า
คือในสมัยก่อนเคยมีคนได้ยิน พวกเสียงดนตรีเสียงอะไรแบบนี้ค่ะแต่ก็ก็ยังไม่มีใครเห็นผีตัวเป็นๆนะ คือในปัจจุบันเนี่ยค่ะ ครับ
ก็ยังไม่ได้มีใครเจอเรื่องราวที่มันแปลกประหลาด
หรือว่าเรื่องราวสิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็นเหมือนในอดีตนะ

เอาเป็นว่าเอาเรื่องราวของความแปลกของชื่อหมู่บ้านมาให้ดูก็แล้วกัน
ส่วนเรื่องลี้ลับหรือสิ่งต่างที่เรามองไม่เห็นพิสูจน์ไม่ได้

เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่เล่าต่อกันมาคืออย่างนี้
ชื่อหมู่บ้านเอ่ยชื่อถนนเนี่ยมันมักจะมีที่มาที่ไป
จากสิ่งที่อยู่แถวนั้นอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
หรือต่างอย่างดิฉันอยู่ในแถวท่าแรง
เขาบอกสมัยก่อนเนี่ยตรงนั้นมีอีแรงเยอะอะไรอย่างนี้

เคยอาจจะโดนผีหลอกก็เลยเอามาตั้งกัน
ผมได้ไอเดียแล้วถ้ามีชื่อแปลกอะไรอย่างนี้คุณส่งมาดิ

ใช่เลยใช่เลยเพราะว่าจะเป็นของดีของแปลก
เราก็ยินดีต้อนรับหมดเลยนะคะ